คุณผู้ชมฮะไปดูอุบัติเหตุที่กระบี่กันบ้าง
ช่วงดึกของเมื่อวานนี้สาวทำงานประกัน
ขับรถเก๋งแล้วก็หลับในครับ
พุ่งชนบ้านเรือนของประชาชน
ตรงเข้าที่ห้องนอนพอดีคุณ
โชคดีที่เจ้าของบ้านไม่ได้รับบาดเจ็บ
แต่ห้องนอนพังยับเยินแบบนี้เลยนะฮะ

พุ่งเข้าชนบริเวณห้องนอนของบ้านเลขที่ สิบเจ็ดทับหนึ่ง
ซอยคลองจิหลาดพัฒนาหนึ่งหมู่สามตำบลสายไทยอำเภอเมืองกระบี่
ก็คุณโอ้ผนังห้องนอนถูกชนทะลุเข้าไปเลย

คนขับรถเก๋งคือนางสาวกุลปภาถมฮีรันอายุสามสิบสี่ปี
เป็นชาวอุบลนี่แหละครับเป็นพนักงานบริษัทประกันภัยแห่งหนึ่ง
ก็ได้รับบาดเจ็บนะฮะคิ้วแตกนะครับ
บอกว่ากำลังขับรถกลับบ้านมุ่งหน้า
ไปทางตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองกระบี่
ตอนขับนั้นวูบคุณวูบฮะมารู้สึกตัวอีกที

บางคนวูบแค่เพียงวินาทีเดียว
เสี้ยววินาทีจริงก็เกิดอุบัติเหตุได้เลยนะครับ
ส่วนเจ้าของบ้านหลังนี้ก็คือนางสุนันทารอดนักคเรศนะครับ
ซึ่งก็นั่งรอตำรวจด้วยอาการตกใจเหมือนกัน

บอกว่าช่วงเกิดเหตุกำลังนอนหลับอยู่ในบ้านเลยนะ
หลับสนิทเลยเพราะว่าทำงานมาเหนื่อยทั้งวัน

มารู้สึกอีกทีนะฮะคือได้ยินเสียงดังโครมนะ
เตียงที่นอนอยู่เนี่ยคุณสั่นไปทั้งเตียงเลยนะ

พอลุกขึ้นมาเห็นอ้าวรถพุ่งเข้ามาในห้องนอน
เธอตกใจมากเพราะเธอคิดว่าเอ๊ะฉันตายหรือเปล่าเนี่ย
ตายหรือยังเนี่ยนะฮะฟังเสียงเธอหน่อยครับ
ทีนี้ตำรวจสพกบี่ก็ต้องนำตัวนางสาวกุลปภา

แจ้งข้อกล่าวหาแล้วก็ต้องเรียกมาเจรจา

คุณคิดดูอุบัติเหตุเกิดได้ทุกที่ทุกเวลาจริงนะ